ก็คงต้องรายงานข่าวกันอย่างต่อเนื่องเพราะว่าพรุ่งนี้เราแข่งขันในรอบรองชนะเลิศเกมแรกของศึกอาเซียนคัพ
มาโนโพกี้เองก็ยอมรับนะครับว่าการฝึกซ้อมนักเตะทุกคนเนี่ยทำได้ดีก็จริงแต่เวียดนามเองเป็นทีมที่จะประมาทไม่ได้
และที่สำคัญนะครับก็มีการพูดคุยเหมือนกันว่าจะใช้ความสัมพันธ์ภายในทีมที่เล่นด้วยกันมาอย่างยาวนานของบรรดาตัวหลักเนี่ยมาช่วยในการที่จะค้ำและทำให้เกมเนี่ยมันง่ายขึ้น
ในนัดที่สองในสิ่งสำคัญก็คือว่าจะทำยังไงนะครับเพื่อให้เกมแรกเนี่ยมันมีประตูเกิดขึ้นเนื่องจากว่า พอไม่มีกฎเวโกการเจอกันของทั้งสองทีมเนี่ยมันก็ทำให้เกมแรกอาจจะเล่นเหมือนดูเชิงกันไปก่อนด้วยนะครับ
ความเคลื่อนไหวก่อนลงสนามของศึกอาเซียนคลับเจอกับเวียดนาม ก็แข่งขันวันพรุ่งนี้นะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ลูกทีมของมาโน่โพลกิ้งก็ลงฝึกซ้อมกันนะครับซึ่งกุนซือทีมชาติไทยก็บอกว่า เวียดนามเนี่ยเล่นกันด้วยความเข้าใจทุกตำแหน่งซ้อมต่อเนื่องมานาน
นักเตะก็อันตรายหลายคนมีเกมลุกที่โดดเด่นเกมรับก็เหนียวแน่น
ยังไม่เสียประตูก็นับเป็นศึกหนักของไทย
ยืนยันว่าจะต้องผ่านไปให้ได้สู่เป้าหมายในการคว้าแชมป์
ส่วนมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำดูสิครับโอ้โหขนของมาจาก ประเทศไทยครับ
ดูดิครับแบรนด์เนมทั้งนั้นนะครับ ผู้จัดการทีมชาติก็จัดกิจกรรมเลยครับ
มูลค่าเนี่ยโอ้โหแต่ละชิ้นรวมกันก็เป็นล้านนะครับ
เรียกเสียงฮือฮาทั้งแคมป์

ก็เป็นรุ่นรุ่นคุณสรพงศ์อะไรครับที่เขาเป็นประเด็นกันอยู่นะครับ
มาดามแป้งเอามาแจกให้เลยครับตามกระแสกันด้วย
โอ้โหได้มูลค่าเยอะมากเลย
แล้วก็นาฬิกาโลเล็กคนนี้ครับ

โห อะเดี๋ยวติดตามกันดูนะครับว่า
ปลุกใจขนาดนี้ผลการแข่งขันจะเป็นยังไง

ใครที่ออกมาจับเดี๋ยวเขาก็จะให้อีกคนนึงนะครับ

เอากลับมาที่เกมกันต่อดีกว่า

เปิดใจกับทีมข่าวกีฬาไทยรัฐก็บอกนะครับว่า
จุดแข็งจุดอ่อนของทีมไทยภายใต้การลงทีมของมาโน่
หลังจากผ่านรอบแบ่งกลุ่มสี่นัด

เตี้ยมองว่าสิ่งที่ต้องรีบปรับแก้ไขก็คือแนวรับครับ

ส่วนจุดแข็งของชุดนี้ความสัมพันธ์เล่นด้วยกันมานาน
รวมถึงคลาสของนักเตะใกล้เคียงกัน
ก็ถือว่าไม่ต้องเตรียมทีมกันมากนะครับ
ก็น่าที่จะช่วยกันเล่นและอาศัยประสบการณ์ความเก่าตรงนี้แหละครับ
หยิบจุดแข็งผมว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่
มาโนโพกิ้งและมาดามแป้งเองก็คัดสรรในกลุ่มนักเตะที่ อยู่กันมานาน
ไม่ว่าจะเป็น ธีรทรธีรศิลป์ชนาทิพย์หรือแม้กระทั่งสารัช
แล้วรวมไปถึงตัวผู้เล่นหลักของสโมสรหลัก
เพราะฉะนั้นมันเป็นจุดแข็งหนึ่งที่แน่นอนว่าเราอาจจะไม่มีทีมเวิร์กในการเตรียมทีมก็จริง
แต่ว่าจุดนี้มันทำให้เรามีทีเวิร์คไปในตัวอยู่แล้ว
ในขณะเดียวกันจุดอ่อนที่เราเห็น สามสี่ เกมที่ผ่านมาเนี่ย
แน่นอนเป็นเกมรับ นะครับโดยเฉพาะคู่เซนเตอร์แบ็ก
ผมว่าเขาเขานิ่งระดับหนึ่งอยู่แล้วเพียงแต่ว่า คู่ขาอาจจะเป็นทอมเบีย
ก็ต้องดูว่าในเกมที่เจอกับความเขี้ยวจริงๆเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า คุณเล่นเกมรอบแรกมาเนี่ย
ผมบอกได้เลยมันมันยังไม่เจอกับทีมที่มันเขี้ยวจริงๆ
ผมว่าเป็นเกมที่เราจะต้องเจอกับเวียดนามสองนัดนี่แหละ

เพราะว่าถ้า ถ้าวัดแต่มาตรฐานแล้ว
ในอาเซียนผมยังมองว่าเป็นเป็นแค่เวียดนามทีมเดียว
ที่มีโอกาสที่จะมาแย่งแชมป์กับเรา
ส่วนแทงเนียนครับหนังสือพิมพ์ที่เวียดนามวิเคราะห์ว่า
ทีมไทยมีความได้เปรียบกว่าเวียดนาม
เพียงเรื่องเดียวคือความคุ้นเคยกับสภาพสนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์
ที่ใช้แข่งขันในรอบกุญซือทีมชาติเวียดนาม

นัดไม่เคยแพ้ชนะหนึ่งเสมอสี่
แต่ก็กินเรายากเหมือนกันแหละครับ

แล้วก็มีห้ามิถุนายนนะครับ
ก็ไทยเนี่ยแพ้ให้กับเวียดนามไป

เสมอศูนย์ศูนย์บอลโลกรอบคันเลือก

พฤศจิกายนปีเดียวกันเสมอศูนย์ศูนย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ

ในบอลโลกรอบคันเลือกแล้วก็ห้าธันวาคม

ในศึกซีเกมรอบแรกนะครับ
ตอนนั้นที่ฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพ

ดูเหมือนจะเรียนแบบท่าดีใจของ

ก่อนลงฝึกซ้อมเนี่ยครับก็ทำตามกัน

ไม่รู้ว่านักเตะเวียดนามจะซ้อมท่าดีใจเอาไว้

ทำล้อเลียนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องมาดูนะครับสุดท้ายเนี่ย
ถ้าดีใจของใครจะเด็ดกว่ากันพรุ่งนี้รู้คำตอบแน่นอนครับ